คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยวสักนิดหนึ่งนะ
เพื่อว่าจะเป็นข่าวคำถาม
ถามคุณผู้ชมให้ร่วมสนุกกับรายการของเรามานะฮะ
คุณผู้ชมฮะวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูวัดที่สวยมาก
สุดอันซีนเลยในพื้นที่อุทัยธานีนี่
และธรรมชาติแวดล้อมนะคุณดูสิ
แค่เข้าวัดไปก็รู้สึกสงบ
แล้วแบบอยู่ ท่ามกลางแบบธรรมชาติเขียวๆของต้นไม้ รู้สึกสงบไหม ใช่ฮะ
นี่คือพอคุณจะเล่าแล้วดิฉันต้องจำอะไรบ้าง
จำชื่อวัดก่อนใช่ไหมดิฉันจะได้ไปถูก
จำอะไรก็ได้ในรายละเอียดของข่าวนี้
นี่คุณผู้ชมนอกจากวัดสวยแล้วนะฮะธรรมชาติสวยแล้วนะครับ

นี่คุณผู้ชมฮะใครที่อยากจะไปทำบุญไหว้พระนะฮะ
ไปที่วัดถ้ำเขาวงนะครับมีประชาชนมาท่องเที่ยวนะ
มีสายบุญมาท่องเที่ยวที่นี่เยอะเลยนะครับ
คือวัดถ้ำเขาวงตั้งอยู่ในพื้นที่
ตำบลบ้านไร่อำเภอไร่จังหวัดอุทัยธานี
ก็มีจุดเด่นคือเป็นวัดที่มีเรือนไทยประยุกต์สวยงาม
สร้างด้วยไม้ทั้งหลังเลยคุณ
และอย่างที่เห็นไปตัววัดเนี่ยติดอยู่ริมเขานะครับ
ดังนั้นทำให้มีธรรมชาติที่โอบล้อม
แล้วก็นี่คุณสาลาต่างตรงานเลย
อยู่ท่ามกลางความเขียวแล้วก็เขาหินปูนที่สวยงามแบบนี้
แล้วคุณผู้ชมฮะถ้ำสำหรับการนั่งวิปัสสนาของพระพิสุ
นะฮะในถ้ำแห่งนี้จะมีทั้งหินงอกหินย้อยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ

ส่วนสาราทรงไทยที่เห็นนะฮะสาราทรงไทยจะมีสวนตกแต่งด้วยหิน
ไม้ดัดไม้ดอกไม้ประดับอย่างสวยงามจริง
ด้านล่างก็เป็นน้ำแบบนี้เป็นบ่อน้ำแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะนอกจากนี้เขาบอกว่า
มีอุโมงเนี่ยนะอุโมงจำลองคล้ายถ้ำเป็นสถานที่ถวายสังขทาน
แล้วก็มีการจัดเตรียมชุดสังขทานไว้ให้ประชาชนได้ถวาย
เพื่อความเป็นสิริมงคลได้ทำบุญกันด้วยนะครับ
แล้วคุณผู้ชมอีกสิ่งที่เรียกว่าโอ้โหสวยงามนี่
คุณผู้ชมเห็นไหม จุดที่ไหว้พระทำบุญนะฮะ ค่ะ
ก็จะมีเจดีพุทธคยาหรือว่าพระมหาโพเจดี
อนุสรสถานแห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็นการจำลองย่อแบบมาจากมหาเจดีพุทธคยา

คุณผู้ชมอยากไปที่วัดแห่งนี้วัดถ้ำเขาวง
เปิดให้ชมทุกวันเลยนะเข้าไปทุกวันเลยได้เลยค่ะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
วัดถ้ำเขาวงสงบแล้วก็เป็นธรรมชาติมาก
ย้ำชื่อกันแบบนี้นะฮะเพราะว่าจะเป็นคำถามแล้วครับ
วัดอันซีนแห่งอุทัยธานีมีชื่อวัดว่าอะไร
วัดถ้ำเขาวงหรือวัดถ้ำหรือวงเขาถ้ำ
คุณผู้ชมวัดอะไรเอ่ยนะฮะตอบคำถามมาได้นะครับ
ไลน์หน้าจอฮะถ้ายังไม่เป็นเพื่อนกัน
เราพร้อมจะมอบของขวัญสุดพิเศษ
นี่ให้คุณผู้ชมได้รับไปเลยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะส่งคำตอบมา

แต่เอาไว้เพื่อให้เราติดต่อกลับไปนะครับ
ค่ะย้ำไว้เลยนะอันนี้สำหรับตอบมาทางไลน์หน้าจอเท่านั้น
ร่วมสนุกอันนี้ไม่ได้นะคะ
แจกทุกวันทั้งสัปดาห์นี้เลยนะฮะเป็นสัปดาห์พิเศษเลยใช่